รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุ
นี่เหมือนไปกินเสื้อสูทพี่ก๊อตจักรพันธ์มาเลยนะครับเนี่ย

มันเป็นโน้ตแบบคลาสสิกของการตรึม
บอกเลยว่าเพลงนี้ถ้าไม่หยุดเต้นได้เจ็ดวันเจ็ดคืน
เชนรู้ไหมว่าพ่อแม่เหนื่อย

แม่เนี่ยต้องไปทำงานไกลเราคิดถึงแม่ไหม

ถ้าเลือกได้อยากให้แม่มาอยู่ใกล้แล้วนอนกอดกันทุกคืนไหม

พอแม่ไปผมก็คิดถึงแม่ แล้วคำว่าหากัน

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

ตื้นตันแล้วก็แรงบันดาลใจ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ทุกวันเสาร์

มาพบกับร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เหมือนเดิมครับตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของ

นักสู้รุ่นจิ๋ว

ร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ก็หยิบไปเลย

ก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไป
บางคนก็มาเพื่อสุขภาพ

บางคนก็มาเพื่อปากท้อง
บางคนก็มาเพื่อครอบครัว

มาเพราะว่าอยากเห็นคุณตากับคุณยาย
ได้กลับมาคลองรักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

ชื่อเล่นชื่อน้องเชนอายุแปดขวบ

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันหกคนครับ
มีพ่อ มีแม่ มีพี่

แล้วก็ตัวของเชนเองครับ
พ่อของผมชื่อชินอายุสี่สิบสองปีครับ
ตอนเช้าพ่อของผมก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ใครให้ไปไหนก็ไปครับ
เป็นห่วงเรื่องที่พ่อขับไปไกลแล้วพ่อจะเหนื่อยครับ
ตอนกลางวันก็รับจ้างทั่วไปครับ
ซ่อมทีวีบ้าง ซ่อมรถบ้าง
ตอนกลางคืนพ่อผมก็จะไปทำงานเป็นยามเฝ้าหอครับ
ผมชอบตามพ่อไปเป็นยามบ่อยครับ
ไปตรวจดูว่าอะไรผิดพลาดไหมครับ
แล้วก็ไปตรวจดูว่าโจรขโมยอะไรไหม
ตอนนี้ไปกับพ่อเหมือนผมไปประจนภัยที่แดนโลกกว้างเลยครับ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นปีเตอร์แพนไปตรวจครับ
แม่ผมชื่อคำอายุสี่สิบสองปีครับ
ก็รับจ้างทั่วไปใครจ้างให้ทำก็ทำได้หมดครับ
ผมจะสงสารแม่เวลาที่แม่เหนื่อย
แล้วแม่ก็จะหน้ามืดแม่ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้ครับ
นอกจากนี้ยังมีตาผมชื่อตาไมครับ

รับจ้างล้างจานล้างหม้อครับ
ตาก็แก่ครับ
ล้างจานบ่อยแล้วก็จะหน้ามืดครับ
ส่วนยายผมชื่อยายมินอายุหกสิบห้า
ป่วยเป็นโรคผิวหนังครับ
ติดสารเคมีที่เขาฉีดยาฆ่าแมลงครับ
ผมมีพี่ชายอีกคนนึงอายุสิบสองปี
ชื่อชิวครับ สนิทกับพี่ชิวมากครับ
เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วอยู่กันสองคนนะครับ
พี่ผมก็ทำอาหารให้กินครับ
น้องเชนจะมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส
แล้วก็ชอบช่วยทำงานในบ้านช่วยพ่อแม่ช่วยพี่
แล้วก็ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือตามคุณพ่อไปเฝ้ายามที่หอพัก
ที่บ้านมีอาชีพทำนาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีมาค่ะ
เป็นนาของตัวเองนี่จำนวนห้าไร่ค่ะ
ที่เหลือ สามสิบ กว่าไร่นั่นก็คือเป็นที่เช่านาของเขา
มีการกู้ยืมมาลงทุนบ้างเพราะว่าบางทีเราไม่มีทุนเอง
ที่ว่าขาดทุนเนี่ยเพราะว่ามาเจอภัยแรงหลายปีอย่างนี้ค่ะ
แรงสุดๆเลยก็คือเนื้อที่เช่าสามสิบกว่าไร่เนี่ย

สู้ทนทำมาเรื่อยๆจนครอบครัวเป็นหนี้ถึงสามแสนนะคะ
ตาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่วัด
เพื่อที่จะช่วยลูกทำงานใช้หนี้อีกแรงหนึ่ง
อยากใช้หนี้เสร็จก่อนตายครับ

ส่วนผมทำงานอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เวลาคิดถึงก็เหงานอนคนเดียวมันก็เหงาครับ

กลัวแกไม่สบายอย่างโน้นอย่างนี้ก็ไม่มีใครดูแล
ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยห่างกับตาเลย
ต้องห่างกันเพราะมีหนี้สิน
บางทีก็ร้องไห้เหมือนกันแล้วก็มันบางทีก็คิดท้อแท้ในชีวิต
บางทีก็เออ เราต้องสู้
ตาผมก็คิดถึงยายมากไม่มีเวลาไปหายายเลยครับ
เขาต้องทำงานหนักแล้วก็กังวลเรื่องหนี้สินครับ
ผมอยากให้ตากับยายหมดหนี้สินมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
เพราะว่าเขาสองคนรักกันมากครับ
นี่คือตากับยายผมครับ เขารักกันมากเลยครับ
ตอนเขายังเป็นนุ่มอยู่เขาก็แต่งงานกันจูบกันครับ
ตอนนี้ก็ยังรักกันอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะหาเงินให้ยายกับตามาอยู่ด้วยกันครับ
รักตากับยายมากนะครับ
เห็นตากับยายอะ เขาทำอะไรกันอะ

แล้วเวลาเราเห็นตากับยายจูจีกัน

ผมชื่อน้องเชนยังไม่เด่น
ผมมาหัดเล่นลิเก แม่
แม่ที่มาอย่าหันเห
มาดูลิเกแม่จ๋า
เอ็นดูผมด้วยช่วยสักนิด

มีคนมาจ้างงานเราไปบ้างหรือยัง?

เวลาไปเล่นลิเกเขาให้ตังค์กี่บาท
บางทีก็ให้ร้อยครับบางทีก็ให้สองร้อย

ติ๊งแน่ติ๊งแน่ ติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่

พระราชาจะขอขึ้นเฝ้า
ติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่
คำสั้นๆที่ความยาวมัน
พอถึงนาที
อาจทำลายหลายล้านนาที
น้องเชนร้อง
นั่นแหละครับ
ก็ขวัญใจของเราในช่วงนี้เลยทีเดียวนะครับความน่ารักของเขานะครับใครก็ลืมเขาไม่ลง

หนูน้อยผู้ไม่ยอมแพ้ขอสู้เพื่อรักแท้ของยายตา

สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ

นะครับคุณตาคุณยาย

คุณยายมิน คุณแม่คำคุณพ่อชินแล้วก็พี่ชิวนะครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับแต่ละคนนี่เขาเรียกว่าโอ้โหพัดพรากจากกัน
ต้องอยู่กันสี่จังหวัดตอนนี้ที่แยกก็คือแยกกันไปหางานมาทำ
ใช้หนี้ที่ยืมกู้ยืมมาทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัว
มีหนี้อยู่สามแสนบาทนะครับคุณตาอยู่จังหวัดสิงห์บุรี
อยู่วัดอำภาวันล้างจานคุณยายนะครับป่วย ไม่สามารถไปช่วยคุณตาได้
ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์คุณแม่ต้องไปทำงานที่ชุมพรคุณพ่อพี่ชาย
แล้วก็เชนอยู่กรุงเทพ ซึ่งทุกคนไม่ได้อยู่เฉยทำงานหมดทุกคน
เชนเองก็รับจ้างเล่นลิเกด้วยแล้วแต่ใครจะจ้างไปร้อยสองร้อย
เราก็ไปหมดนะคะพี่ถามหน่อยสิว่าเนี่ยร้องมาถึงเพลงที่สาม
เรายังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยเรามีของดีอะไรเหรอ?
เรามีครูผู้ฝึกสอนเป็นแบบอาจารย์ผู้สอนใช่ไหมเราถึงเก่งได้ขนาดนี้
ใครเป็นพระอาจารย์ของเรา ทำไมอาจารย์ชิวถึงต้องสอนน้องเชนร้องเพลง อาจารย์ชิว
ถ้าไม่สอนน้องก็จะไม่มีเงินครับ พี่ชิวก็เลยต้องสอนน้องเชน
เพื่อจะได้ไปช่วยกันทำมาหากินช่วยครอบครัวถูกไหม
อย่างนี้พี่ชิวเป็นระดับอาจารย์ของน้องเชนก็ต้องร้องเพลงเพราะสิ ใช่
ใช่ป่ะ ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ใครร้องเพราะกว่ากัน ใช่ครับ
อาจารย์ ตอบดีตอบดี นะฮะเป็นพี่ชายสอนลิเกด้วย
นะฮะลำลิเกอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ชิวนี่ก็ต้องมีความสามารถพอตัวอยู่เหมือนกัน
งั้นขอฟังเสียงอาจารย์ชิวหน่อยได้ไหมคะอาจารย์ ขอเสียงปรบมือด้วย

เสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวังคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคุณมีประตู
จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบบิดกลอน
แถมไม่เปิดตอนรับใคร
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน
ร้องเพราะแล้วก็การควบคุมการใช้เสียงเนี่ยก็เรียกว่าคือเขาโตกว่าน้องเชนเยอะนะ นี่เหมือน
น่าจะไปประกวดแบบในรายการทีวีได้เนอะ

เมื่อกี้นี้พี่ชิวร้องไปแล้ว

คุณพ่อเองก็เป็นอาจารย์ฝึกสอนด้วย
เพลงอะไรนะครั้งที่แล้วที่คุณพ่อสอนของพี่ไมค์กับคำสาลา

อยากให้พ่อร้องไหม

คำสั้นๆแต่ความยาวมันบ่ถึงนาที
อาจทำลายหลายล้านนาที
สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ
ใจเย็นไว้สาเว้าหยังออกมาฮู้โตบ่น้อ
เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบ่คิดต่อ
แค่อยากคอยเห็นแก่ฮักเฮา

เป็นไงฮะภูมิใจไหมครับ

ปกติเนี่ยคุณพ่อไม่กล้าร้องที่ไหนเลยเพราะว่าขี้เขิน

วันนี้คุณพ่อร้องให้ไม่ใช่ร้องให้ทางรายการของเรา

ไม่ใช่แค่พี่ชิลแล้วก็คุณพ่อชินนะ
ที่มีความสุขกับดนตรีกับเสียงเพลง
แต่อีกคนนึงที่เป๊กอยากจะนำเสนอเลย
ถึงจะไม่เก่งทางด้านร้อง
แต่ถ้าเขาได้ยินโน้ตสามโน้ตนี้

ว่าแล้ว

มันเป็นโน้ตแบบคลาสสิกของการตรึม

ว่าเพลงนี้ถ้าไม่หยุด

เต้นโดยที่ไม่ต้องอาบไม่ต้องทานได้เลย
นี่แหละก็เรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถว

มีดนตรีในหัวใจกันตั้งแต่คุณตาไล่มาเลย
ค่ะแต่จริงแล้วเนี่ยเชนเขาไม่ได้เป็นเด็กสดใสอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ

เป็นเด็กที่ไม่กล้าจะสบตาไม่กล้าจะคุยกับใครเลย

สมัยก่อนคือครอบครัวจะอยู่จะเป็นแม่บ้านรับจ้างอยู่ในบ้านของเจ้านายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอะค่ะ ครับ
ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านที่จะไม่มีผู้คนพลุกพลาดนะคะ
คือจะอยู่แค่เฉพาะสมาชิกในหมู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีแค่คุณพ่อมีเจ้านายสองคนนะคะ
แล้วก็เจ้านายก็จะมีแบบเลี้ยงสุนัขใช่ค่ะอยู่ในบ้านแล้วก็จะมีปลาคือเขาจะรู้จักอยู่แค่นี้ค่ะ

แล้วก็น้องเชนก็จะอยู่ที่นั่นตั้งแต่คลอดอะค่ะจนอายุประมาณหนึ่งขวบอะค่ะ
แล้วทีนี้พอแม่ออกมาอยู่ข้างนอกคือเช่าบ้านอยู่เนื่องจากเปลี่ยนที่ทำงาน

ก็จะมีปัญหากับน้องพอแม่ออกมาก็ทำงานประจำไม่ได้ก็จะเริ่มเริ่มแบบลองค้าขายเล็กดูอะค่ะก็จะเป็นร้านส้มตำเล็ก
ทำไมแม่ถึงทำงานประจำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับน้องอะคะ
เพราะว่าตอนนั้นรับน้องมาเลี้ยงเองค่ะคือคุณยายไม่สบายแล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลน้องได้
คุณแม่คะแล้วเขาไม่ค่อยได้เจอคนเยอะแล้วตอนที่เขาออกมาเจอคนเยอะในช่วงแรกเขาเป็นยังไงคะ
ไม่เอาใครเลยค่ะ ไม่สบตาไม่คุยคือเขาจะกลัวอย่างเดียวค่ะเขาก็จะมากอดแข้งกอดขาเกาะ เกาะเรา ไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะกอดแข้งกอดขาหลบ ข้างหลัง

ใช้เวลาปรับตัวนานไหมคะกว่าจะเริ่มพูดจากว่าจะเป็นปกติ

คุณแม่เป็นภาหะตอนที่ท้องอยู่

ทีนี้โรคนี้ค่ะมีผลกระทบกับน้องยังไงบ้างคุณแม่
เขาทานอะไรเข้าไปเขาก็ตัวจะอยู่แค่นี้ค่ะตัวเล็ก

แล้วก็เขาจะมีอาการคือเหมือนปวดกล้ามเนื้อค่ะ
เวลาเขาเดินเยอะหรือเขาวันนี้เขาเล่นมากต้องบีบต้องนวดให้เขา
อะค่ะ ซึ่งแบบมองดูเขาก็กล้ามเนื้อเขาก็ปกติ
อันนี้คือยังไม่ได้รักษากับคุณหมออย่างเป็นทางการนะคะ
ก็ยังมีเวลามีโอกาสที่จะรักษาอะไรกันได้เพราะยังเด็กอยู่ เป็นเด็กที่สดใสนะจริงๆแล้วเป็นเด็กที่สดใสมองโลกดีมองโลกลื่น ออกกำลังกายเนาะ
หน้าที่กันต่อก็ร้องไปแล้วนะครับสามเพลงวันนี้เรามาเริ่มกันต่อที่เพลงที่สี่ดีไหมครับ ดีครับเพลงที่สี่เพลงนี้นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท ดีครับ
อินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
ดุเดือดเหลือเกินครับอินโทรเพลงนี้

เราชอบนายมากเวลานายมีโซโลแกนของนาย
เพลงนี้แจ๋วร้องได้ชัดเจนแจ๋วแหววครับอะไรอย่างนี้

เพลงนี้ถามก่อนเลยว่าใครเป็นคนสอน

เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ นะครับ

หยุดตอนนี้นะครับก็ได้สี่หมื่น
สู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นหกหมื่น
แต่ถ้าร้องผิดสี่หมื่นเหลือสองหมื่นเลยนะครับ

เพลงนี้เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
เชนจะสู้หรือจะหยุดครับ

เชนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

ก่อนจะร้องอยากให้พี่ชิวค่ะ

ก็ทำให้เต็มที่ครับ

ทำให้เต็มที่ไม่ต้องกังวลอะไร
ทำเหมือนเรามาโชว์แล้วก็มาสร้างความสุขให้กับคนดู

ถ้าพร้อมแล้วพี่เป๊กจะไม่กวนสมาธิแล้วครับ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

หนุ่มทบสองลูกอีสาน

ชายแดนมาเล

ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปื
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจนตอนนี้
ลมดึงช่วยมา วิววีคงหลับฝันดีกันตลอดคืน
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาตะเวนเสียจนดึกดื่น
เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
เทือกเขาภูดูทาบขมึนไกล
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยาม
ตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเห
ของแม่แววมา หัวใจส่วนว่าคิดฮอดบ้านเด ครับ เชนรู้ไหมว่าพ่อแม่เหนื่อย รู้ไหมว่าพ่อแม่ทำ รู้ครับ
งานหนัก แม่เนี่ยต้องไปทำงานไกล รู้ครับ
เราคิดถึงแม่ไหม ครับ บางทีก็ฝันร้ายบ้าง ถ้าเลือกได้อยากให้แม่มาอยู่ใกล้ๆแล้วนอนกอดกันทุกคืนไหม
ปกติผมก็กอดแม่ทุกคืนครับ พอแม่ไปผมก็คิ
มาเป็นตัวแทนครอบครัวในรายการของเราสมัครมาในรายการของเราและได้รับเลือกเชนมีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่

ก็วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ